เป็นปรากฏการณ์ที่มีชื่อว่าฝนดาวตกวันแม่หรือมีชื่อจริงก็คือฝนดาวตก

อย่างไรจะสามารถมองเห็นในทิศทางไหน
ค่ำคืนนี้เรามาทำความรู้จักกันหน่อยนะครับ

ถ้าหากเราย้อนกลับไป ยี่สิบห้า ปีก่อน
มีดาวหางดวงหนึ่งครับโคจรผ่านแนวโคจรโลกของเรานะครับ

โคจรครั้งนั้นได้ทิ้งเศษฝุ่นละอองจำนวนมหาศาลไว้

ทุกปีที่โลกของเรานั้นมีการโคจรผ่านกลุ่มควัน

ก็จะมีการดูดเอาเศษหินต่างเนี่ยนะครับ

ชั้นบรรยากาศโลกเกิดการเสียดสีจึงเกิดกลายเป็นลูกไฟ
และเกิดกลายเป็นฝนดาวตกดังกล่าวนะครับ

เราจะสามารถมองเห็นได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยลูกต่อชั่วโมงเลยทีเดียว
สามารถมองเห็นได้ในทิศทางไหน
และจะสามารถที่จะมองเห็นได้แบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงเมื่อไหร่

ขึ้นไปบนท้องฟ้าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ

ขึ้นไปครับในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืน

เพราะว่าไม่มีแสงสว่างรบกวน

ยังสามารถที่จะชมปรากฏการณ์นี้ต่อเนื่องไป

แต่ว่าในค่ำคืนนี้นั้นจะสามารถมองเห็นเยอะที่สุดนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นฝนดาวตกที่มีความสว่างเป็นอันดับสอง
รองจากฝนดาวตกลีโอนิกนะครับ
จากการตรวจสอบสถานการณ์ฟ้าฝนในเมืองไทยของเราครับ

เพราะว่าในบริเวณตอนกลางของประเทศไทยจนถึงตอนล่าง

แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้นอาจจะมีเมฆรบกวนเล็กน้อยนะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามการติดตามพยากรณากาศอย่างต่อเนื่อง
ว่าเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองอย่างต่อเนื่อง
ก่อนออกไปดูก็ดูฟ้าดูฝนก่อนแล้วกันนะครับ

และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ